ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะมีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บุรีรำกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยโอ้โห
มีทั้งไม้ทั้งหินทั้งค้อนทั้งมีดเป็นอาวุธ
แล้วก็ตีกันอยู่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนั้นพอดี
พยายามจะเข้าไปห้ามก็สลบเหมือดไปอีกคนนึงก็โดนตีไปด้วย

โอ้โหตีกันเละแบบนี้ค่ะแล้วคุณผู้ชมคิดดูนะคะ
ก่อนหน้าที่จะมาตีกันเละแบบนี้นะคะ วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปร่วมงานบวชมาค่ะ ครับ

แล้วออกมาแล้วมาตีกันเฉยเลยอะ

โอ้โหนี่ที่หน้าร้านในหมู่บ้านเทพพัฒนาอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำค่ะ
ตำรวจสพประคำก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปสอบปากคำเจ้าของร้านก่อนเลยนะคะ
นายสมัครสายบ่ออายุ สามสิบห้า ปี เพื่อที่จะรวบตัววัย

นายสมัครบอกเลยว่าอ๋อขบวนรถแห่นาค
พอแห่นาคเสร็จไปถึงบ้านจัดงาน
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์มา
มาที่หน้าร้านสิบกว่าคัน
เจ้าของร้านบอกไม่รู้อะใครเป็นใครอะ
แต่ว่าจังหวะนั้นมีลูกค้ามาซื้อของที่ร้านหนึ่งในนั้นคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นายสุรพงศ์อ่อนหนองว่าอายุสามสิบเก้าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปห้ามนะคะพยายามบอกว่าเออแยกย้ายเถอะแยกย้ายเถอะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่ฟังแถมใช้ไม้ ตีกราดทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็โดนไม้ฟาดไปด้วยครับล้มลงไปกองกับพื้นค่ะ
วัยรุ่นอีกคนจะเอาก้อนหินมาทุบหัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยรีบไปแบบเอาไม้ยาวไปปัดเพื่อให้วัยรุ่นไม่มาโดนตัว
แล้วก็ไปช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโอ้โหหมดสติเลยนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกฟาดเข้าไปที่หลังดีไม่ถูกหินทุบหัว
ดีที่เจ้าของร้านเข้าไปช่วยเอาไว้ก่อน จากเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บสามคนค่ะ
ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประคำสองคน
หนึ่งในนั้นก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสุรพงศ์ค่ะ
อีกคนนึงคือนายปิติเวียงสมุทรอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวตำบลโคกมะม่วง
ผู้บาดเจ็บอีกคนคือนายกิติวราปัจจมนอายุสี่สิบห้าคนนี้บาดเจ็บนิดหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคือตาปิดเลยอะค่ะโอ้โหนี่คือนิดหน่อยนะคะ
นี่คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาลคือตาม่วงแบบนี้เลย
เขียวช้ำเลยอะ ข้อศอกขวาก็บวมเลยอะ เขาเลยบอกโอ้โหงงมาก
ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยไม่รู้จักกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลย
ซื้อของที่ร้านอยู่ดีวัยรุ่นมันมาตีกันก็โดนไปด้วย
แต่ผมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเรื่องอะไรกันนะครับ ก็ พาน้องของเพื่อนที่ตายไปแล้วมาเอารถอยู่อยู่ที่นี่รถที่เอามาเอาที่ร้านค้าเนี่ยครับ พอขี่มาจอดแล้วก็ได้ไม้มันมากไหนก็ไม่รู้มันฟาดข้างหลังผมผมก็กระโดดเลยกระโดดใส่มันเลย ก็ ยังไงอะ มันมาข้างหลังอะมองไม่เห็นตอนที่มันมาไม่ไผ่ประมาณแขนนี่
ก็เนี่ยไปร่วมงานบุญงานบวชพระออกมามาตีกันทำบาปกันเฉยเลยนะคะ
สำหรับงานบวชพระเนี่ยค่ะพระพิศนุพงศ์แสงสุวรรณอายุยี่สิบเจ็ดปีก็บอกว่า
ระหว่างงานแห่นาคมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในขบวนแห่นาคนะคะ
มารู้ว่าไปตีกันก็คือหลังจากขบวนนาคไปถึงบ้านแล้วค่ะ
นางสาวเรนูโศกศรีอายุยี่สิบห้าปีเป็นพี่สาวของพระพิศนุพงศ์
เจ้าภาพจัดงานบวชให้กับน้องชายก็บอกว่าอยากจะเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมากเลย
เพราะทำให้งานเสียหายไปหมด
เนี่ยที่งานเสียนะ วงรถแห่ เล่นไม่เต็มเวลาจ้าง
แต่จ่ายเงินเต็มเวลาเพราะเขาไม่เล่นเขาเล่นไม่ไหววัยรุ่นมาตีกันไง
ตีกันก่อนไง เขาก็หยุดเล่นไง แล้วเป็นช่วงเวลาจัดงานไงมาตีกันแบบนี้เขาเสียหายกันหมด
ต้องฟ้องแพ่งเอา ถูกถูกต้องเรียกค่าเสียหายให้เข็ดนะคะ
ส่วนทางอาญาตำรวจต้องไล่จับให้ได้นะพวกนี้นะฮะคือในคลิปเห็นชัดหมด
ใครเป็นใครอะเห็นหน้าหมดค่ะ ไม่งั้นก็ไม่เข็ดมันก็ตีกันอยู่เรื่อยนะครับ